ฝนตกแบบนี้อุ้ยอันตรายเหลือเกินไฟช็อตซะด้วยแหม
ต้องระวังให้ดีแล้วค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนออกจากบ้านแล้วนะคะ
สัปดาห์นี้ต้องเตือนกันว่าฝนจะเพิ่มขึ้นหลายหลายพื้นที่นะคะ
ภาคเหนือภาคกลางอีสานตะวันออกและภาคใต้
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันให้ดีพื้นที่ไหนไม่มีฝนอาจจะเกิดฝน
แล้วก็ฝนตกได้ในพื้นที่ของท่านนะคะตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยค่ะ
ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นว่า
พื้นที่ตอนบนนะคะจะมีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่
แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้มากขึ้นทางตอนบนของประเทศไทย
ขณะที่ภาคใต้เองก็ยังมีปัจจัยจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่ยังคงพัดมาปกคลุมนะคะก็เลยทำให้บริเวณนี้มีฝน
ดูเพิ่มเติมจากเส้นความกดอากาศเท่านะคะจากแผนที่อากาศ
จะเห็นว่าบริเวณตอนกลางของประเทศนี่แหละค่ะ
ที่จะทำให้มีโอกาสเกิดฝนได้มากขึ้นนะคะดูกันที่ทิศทางลมกันต่อเนื่องค่ะ
รสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าตีขึ้นไป
ทางด้านตอนบนแล้วก็วกลงมานะคะขณะเดียวกันมีลมตะวันออกเฉียงใต้
คือบริเวณอ่าวไทยและภาคตะวันออกนะคะตีขึ้นไปเช่นเดียวกันทำให้
ภาคตะวันออกภาคกลางเห็นไหมคะที่มีทิศทางลมเนี่ย
หมุนวนแบบเนี้ยมีฝนตกลงมาได้แต่เช้าเช้าแบบนี้ดูครึ้ม
บางพื้นที่กรุงเทพมหานครยังไม่ตกนะคะแค่มาแบบแย่
หยอกนะคะแต่จะตกเนี่ยก็จะเป็นช่วงบ่ายค่ำเย็น
ภาพนี้ประมาณช่วงบ่ายสองนะคะก็จะมีโอกาสเกิดฝน
กลางภาคอีสานกระจายกันไปยิ่งสีเหลืองส้มเขียวเนี่ยนะคะ
ก็จะทำให้มีฝนตกมากขึ้นอาจจะตกหนักถึงขั้นว่า
ขณะที่ภาคใต้แม้ว่าจะมีฝนตกนะคะแต่ว่าคลื่นวันนี้ก็ไม่แรงมาก
ห่างฝั่งออกไปไกลถึงจะมีคลื่นสูงสองเมตรนะคะ
ส่วนภาพรวมแล้ววันนี้ก็ต้องจัดอันดับกันหน่อย

ภาคเหนือภาคอีสานฝนตกคละกันร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะคุณผู้ชมวันนี้ที่จังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีสมุทรสงคราม

ขณะที่ภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แถบจังหวัดที่รับลมชนบุรีระยองจันทบุรีตราดนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันยังคงมีฝนต่อเนื่อง
ตกกระจายกันไปร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่แถบตอนล่างนับตั้งแต่ภูเก็ตลงไปค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช้านี้ฟ้าครึ้มมานะคะ
มีแนวโน้มเคลื่อนตัวกระจายไปทางตอนบนของประเทศนะคะ
แต่มีโอกาสกลับมาตกอีกครั้งได้ในช่วงบ่ายเย็นค่ำช่วงเวลาที่เราจะเดินทางกลับค่ะ
ใครก็ตามนะคะที่อยู่ในพื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยง
เช่นใกล้เสาไฟใกล้ต้นไม้ก็ต้องระมัดระวังด้วย
เพราะฝนตกก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายหลายอย่าง
อย่างตอนนี้ไฟช็อตแบบนี้ดิฉันขอไปไกลก่อนดีกว่านะคะ
อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพแล้วกลับมาติดตามกันใหม่